เหตุการณ์นี้นะโหคนในโลกโซเชียลเขาวิจารณ์กันใหญ่เลยนะครับ
บอกว่าถ้าไม่รักแมวและจะมาคาเฟ่แมวทำไม

ใช้ทั้งเท้าในการเล่นกับแมว
แล้วก็ใช้ทั้งอะไรในการไล่แมวไปอย่างนี้
อ้าวถ้าไม่รักแล้วมาอยู่ที่นี่ทำไม ใช่

โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดลงในกลุ่มธาตุแมวออฟฟิเชียลนะฮะ
บันทึกเหตุการณ์ที่ลูกค้าชายหญิงคู่หนึ่งเข้ามานั่งทานอาหารในร้าน
แล้วก็สังเกตว่าลูกค้าผู้ชายเหมือนไม่ชอบแมวนะคุณนะ

แต่เนื่องจากทางร้านระบุชัดเจนแล้วว่าเป็นคาเฟ่แมว
ทำให้มีการเลี้ยงแมวปล่อยไว้เป็นอิสระในร้านแห่งนี้
จะเดินไปไหนมาไหนจะขึ้นโต๊ะอะไรมันก็เป็นไปตามเรื่อง

แสดงว่าคนรักแมวถึงจะเข้ามานะครับ
ปรากฏว่าลูกค้าชายพยายามไล่แมวออกไปนะคุณ
เมื่อกี้เห็นไหมเอาเมนูสมุดที่เป็นเมนูเนี่ย
อุ้มไปไว้ตรงนี้แล้วเอาสมุดเมนูเนี่ย
เหมือนไล่แมวให้ออกไปจากร้าน
พออุ้มแมวแล้วก็ปัดมือปัดมืออะไรนะฮะ
เขาบอกโอ้โหและแมวบางตัวนะ
ถูกอุ้มออกไปไว้นอกประตูร้านด้วยซ้ำ

เมื่อมีแมวมาเดินคอเคลียร์ใกล้ขาลูกค้ารายนี้
ใช้ขานี่แหละเตะแมวกระเด็นเลยนะฮะ
นี่แหละฮะเตะออกไปแล้วก็เอาพยายามเอาเท้า
กันแมวไว้นะคุณนะอย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้นะแบบนี้
คือทางเจ้าของร้านคาเฟ่แมวแห่งนี้บอก
โอ้โหถ้าไม่ชอบแมวแล้วจะมาคาเฟ่แมวทำไม
แล้วดูสิแมวตัวอื่นพอเห็นเพื่อนแมว
โดนจับไปนอกร้านก็ไปนั่งเฝ้านั่งมองผ่านกระจก
และอีกอย่างหนึ่งแมวของที่ร้านเนี่ย

คือเขาเลี้ยงไว้เป็นระบบปิดเลี้ยงไว้ภายในร้านเนี่ยนะฮะทีมข่าวของเราไปที่ร้านไอติมก้นโอ่งนะฮะวันนี้พบกับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านบอกว่าก่อนเข้าร้านมีป้ายให้อ่านนะเกี่ยวกับกฎของร้านว่าร้านนี้มีแมว
ในร้านก็มีป้ายรอบทิศเลยเกี่ยวกับแมว

แต่น้องที่ร้านโทรมาบอกให้ดูกล้องวงจรปิดสิพี่
พอเห็นสิ่งที่ลูกค้าทำกับเจ้าแมวชื่อว่าเจ้าเศรษฐีนะ
แมวที่ถูกจับออกไปปล่อยนอกร้านเนี่ย
ผมเนี่ยโกรธมากเลยเพราะว่าแมวที่ร้านเนี่ย
ระบบปิดไม่เคยออกไปข้างนอกครับ
และข้างนอกก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอด

กลัวไงคุณกลัวแมวที่ไม่เคยออกไปเนี่ย
อาจจะแบบตกใจเสียงรถวิ่งข้ามถนนเดี๋ยวรถชนอีก

เขาบอกโชคดีนะที่เจ้าแมวเหมียวยังเดินวนเวียนอยู่หน้าร้าน
นาทีนะคุณโดยไม่ได้ไปไหนฮะ
ก่อนที่ทางร้านจะเห็นแล้วก็รีบไปเอาแมวกลับเข้ามาในร้านนะฮะ
ก็เลยอยากจะฝากถามชายในคลิปบอกว่าถ้าคุณไม่รักแมว
คุณเข้ามาที่ร้านของผมทำไม
ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านเคย
ลูกค้าเคยมาแล้วครับประมาณครั้งหรือสองครั้งเองครับ
ก็สั่งของทานปกติครับแต่ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ครับในสองครั้งที่แล้ว

เพราะว่ากล้องมันจะมารีตอนที่ว่าลูกค้ากลับไปแล้วครับ
กลับไปเรียบร้อยแล้วผมถึงจะรีกล้องดู
เพราะว่าสงสัยว่าทำไมแมวมันถึงออกไปอยู่ข้างนอกได้ครับ

ที่ร้านเราติดป้ายชัดเจนไหมครับว่าเป็นคาเฟ่แมว

ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับไม่แบบว่าไม่ชอบน้องแมวหรือว่ากลัวน้องแมวอย่างเงี้ยครับ

แล้วก็เราจะเก็บให้เพราะว่าข้างบนจะมีห้องครับ

บอกว่าถ้าไม่รักน้องแมวจะมาที่คาเฟ่แมวแห่งนี้ทำไมนะฮะ